มาดูเหตุที่ถนนมิตรภาพที่นครราชศรีมา
โอ้โหหลุมเบอร์เริ่มเลยนี่คือถนนหลวงถนนใหญ่นะคุณ
แต่ไปดูสภาพของถนนพังเสียหายแบบนี้
หลุมนะคุณลึกมากกว้างตั้งห้าเมตรลึกลงไปประมาณสองเมตรค่ะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุด้วยนะสำหรับรถคันนี้ที่ตกหลุมลึกตรงนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยครับช่วงประมาณตีสองนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะฮะว่าถนนมิตรภาพแห่งนี้เกิดยุบตัวนะครับ
แล้วก็มีรถตกลงไปจุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนคู่ขนานฝั่งขาเข้าตัว
เมืองนครราชศรีมาที่ตำบลโคกรวดอำเภอเมือง
โดยภายในหลุมใต้พื้นถนนนะครับมันมีลักษณะเป็นโพรงด้วย
แล้วก็มีน้ำขังด้วยนะครับขณะเกิดเหตุมีรถกระบะสองคันขับผ่านมาพอดี
เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางเกาะกลางถนน
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามราย
เพราะดีที่รถไม่ได้ตกลงไปในหลุมที่ยุบตัวนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้มีผู้ได้รับอันตรายรุนแรงกว่านี้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ในช่วงเช้านี้เองนะฮะเจ้าหน้าที่แขวงทาง
หลวงนครราชศรีมาที่สองได้เข้ามาตรวจสอบแล้ว
พร้อมกับต้องทำการปิดกั้นถนนช่วงดังกล่าว

แล้วก็เร่งเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมถนนที่พังยุบนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากใต้พื้นถนน
มีน้ำไหลผ่านจนกัดซะดินใต้ถนนจนเป็นโพรง
สุดท้ายถนนก็เกิดยุบตัวลงมากลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ดังกล่าว

ผมฟังเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ยังสงสัยอยู่

เพื่อใช้ในการระบายน้ำใต้ท้องถนนเนี่ย
แต่ท่อในส่วนที่ถนนยุบท่อมันหายไป

ก็เลยต้องมีการตรวจสอบว่าท่อมันหายไปไหน
เพราะเมื่อกี้คุณเห็นท่อคอนกรีตใช่ไหม

แล้วทีนี้จุดตรงนี้มันไม่มีท่อ
ท่อหายไปไหนและทำให้น้ำเนี่ย
มันทะลักออกมาจากท่อแล้วกลายเป็นโพรงหรือเปล่า